คุณผู้ชมมาดูปัญหาเพื่อนบ้านวันนี้กันหน่อย
คือเรามีปัญหาเพื่อนบ้านคลาสสิกคลาสสิกมารายงานทุกวันทุกวัน
วันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
คือพออยู่ริมแม่น้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของน้ำกัดซ้อต่างนานาใช่ไหมคะ
เขาก็ต้องมีการเหมือนกับสร้างรั้วกันทางเดินทางอะไรแบบนี้
มีเพื่อนบ้านคนนึงค่ะเขาอัดคลิปติ๊กต๊อกบอกว่า
เอ๊ะเพื่อนบ้านฝั่งนี้สร้างสาราแล้วก็มีการสร้างรั้วกั้นทางเดิน
ซึ่งเป็นทางเดินสาธารณะหน้าบ้านของทุกคน

มาค่ะ เริ่มรีวิวเพื่อนบ้านที่หลังแรก
ใช้ทางเดินทำศาลาไว้หน้าบ้าน
ใช้รับลมชมวิวกินหมูกระทะกันสบายเลย
แถมทำเหล็กกั้นไม่ให้คนเดินผ่านไปอีก

มาค่ะ ต่อด้วยเพื่อนบ้านหลังที่สอง
เพื่อนบ้านคนนี้บ้านไม่ได้อยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ
แต่ว่าเอาเรือมาจอดบนเขื่อนเลยจ้า
เพื่อนๆเห็นเสาที่เป็นรอกดึงเรือไหมคะ

เพื่อนบ้านรายแรกสร้างสาราแล้วก็กั้นทางเดิน
เพื่อนบ้านรายที่สองสร้างเหมือนเป็นรอกที่เอาไว้ยกเรือลงแม่น้ำ
เขาก็เลยบอกว่ามันไม่น่าจะทำได้ไหม
เพราะมันเป็นทางสาธารณะใช้ร่วมกันแล้วมากั้นแบบนี้
มันก็กลายเป็นว่าเอาพื้นที่สาธารณะเป็นส่วนตัวหรือเปล่า
เธอบอกเธอแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

เราเลยลงพื้นที่ค่ะส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิ

พื้นที่นี้เนี่ยอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ได้เจอกับคุณยายทองใบรักไทยนิยมเธออายุเจ็ดสิบสองปี
เจ้าของบ้านที่สร้างสาราที่ว่าสร้างสาราแล้วมีทางเดินกั้นเนี่ยกั้น

ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจบไปนานแล้ว
งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมีการฟื้นฝอยอะไรขึ้นมา

ก่อนหน้านี้หน่วยงานโยธาธิการและอบตเชียงรากใหญ่เนี่ย
เขามาสร้างเขื่อนกันตลิ่งพัง

โดยมีบ้านเรือนริมน้ำสิบเจ็ดหลังคาเรือน
แต่ถ้ารวมทั้งระแวกใกล้เคียงด้วยเนี่ยจะมีทั้งหมดสองร้อยกว่าหลังคาเรือน
ทีนี้ก่อนก่อสร้างเขาต้องมีการถามความคิดเห็นชาวบ้าน

ก็คือมีการทำแล้วก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยคุณทองใบเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยเพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง

แต่ถ้าบ้านหลังไหนไม่อยากให้มันเป็นพื้นที่สาธารณะ
เหมือนกับว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้เนี่ย
ให้แจ้งอบตอบตจะสร้างรั้วกั้นให้

อบตมาถามไงแล้วเธอก็บอกว่า

ใครผ่านไปผ่านมาก็ได้กลัวจะไม่ปลอดภัย
คุยกับอบตแล้วคุยกับโยธาธิการแล้ว
อบตก็เลยเป็นคนสร้างรั้วให้เธอไม่ได้สร้างเอง
และที่เห็นเอกสารในมือเธอใช่ไหมคะ
นั่นคือตกลงเหมือนมีการลายเซ็นกันอะ
ตกลงกันเรียบร้อยแล้วทั้งอบตทั้งโยธาธิการแล้วก็ตัวเธอ

พาเขามาทำสัญญาให้ว่าเราไม่ชอบ

ทำให้เขาก็ยอมเขาให้ให้ให้เขากั้นตรงนี้ให้กั้นตรงนี้เขาก็ยอมทำให้ เพื่อไม่ให้ คนเดินผ่านเข้ามา แค่แค่นี้
เรื่องทุกอย่างจบไปหมดแล้ว หมดแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องแล้วอยู่อยู่ก็เพิ่งจะรู้เนี่ย
อยู่อยู่ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอะไรเนี่ยเขาก็โผล่ขึ้นมา
อันนี้อาจไม่แน่ใจว่าต้องให้อบตเป็นคนไปคุยไปเคลียร์หรือเปล่าเพราะว่า
คือถ้าอบตเป็นคนเหมือนกับถามเพื่อนบ้านกันเองว่าพื้นที่หน้าบ้านคุณอยากให้คนเดินผ่านไหม
ถ้าไม่อยากอะเดี๋ยวสร้างรั้วให้เขาบอกเขาไม่อยากเขาก็เลยสร้างแต่อีกคนนึงก็ไม่รู้
อาจจะไม่รู้เรื่องนี้ครับแล้วก็เลยบอกว่าอ้าวแต่นั่นทางเดินสาธารณะสร้างทำไมอะ
แล้วฉันจะเดินยังไง มีการสื่อสาร สรุปแล้ว ก็คือมันเป็นข้อตกลงแล้วนะฮะ
ที่อันเป็นสิ้นสุดแล้วระหว่างอบตกับเขา อ่านะฮะ ใช่